กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของกระบวนการมิจฉาชีพกันหน่อย
นะคะลักษณะพฤติกรรมพฤติการคล้ายเดิมเปี๊ยบ
ลักษณะคือหลอกให้อยากแล้วจากไป
ถามว่าหลอกให้อยากแล้วยังไงล่อตาล่อใจด้วยผลตอบแทน
คุณมาลงทุนกับดิฉันไหมเอาทองมาเท่านั้นเท่านี้บาท
หลอกให้ซื้อทองแล้วเดี๋ยวผลกำไรมันจะงอกงามนะ
อยากได้ไหมล่ะได้สิอยากได้เนี่ยหลอกให้อยากแล้วสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม
พอตัวเองได้สมใจนะหมายถึงมิจฉาชีพ
ได้เงินลงทุนมาเยอะเยอะเยอะเยอะเยอะหลักพันล้านบาทแล้วก็จากไปเลยค่ะ
เอาแล้วของของฉันอะ ก็เอาไปด้วยสิคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่าคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายค่ะ
แล้วจะบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่ามูลค่าความเสียหาย
นับไปนับมา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท นี่เป็นภาพการแถลงข่าวจากกองปราบค่ะ
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์ชาติเสือ
รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
วันนี้แถลงข่าวร่วมกันนะคะว่าสามารถจับกลุ่ม มิจฉาชีพรายนี้ได้
ดีกรีเป็นถึงขั้นดรไม่รู้ว่าเก๊หรือจริง
ชื่อจริงชื่อว่านางสาวปริยันก้าตั้งภาวนาสกุล
หรือเธอใช้ให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าดรเดีย
ดรเดียเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดขอนแก่น
ในความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมสืบเนื่องมาจากการที่
มีกลุ่มผู้เสียหายทั่วประเทศหลายร้อยคนค่ะเดินทางไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
ต่อผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามบอกว่า
หลอกให้ร่วมลงทุนซื้อขายทองคำแล้วก็ทองรูปภัณฑ์
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
แล้วก็มีคนที่ตกเป็นเหยื่อตกเป็นผู้เสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย คนทั่วประเทศ

จบดรจากเมืองนอกเมืองนาอเมริกามา
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
แล้วก็มีการพฤติกรรมคือตั้งตัวแทนเกือบทุกจังหวัด
นับไปนับมาตัวแทนกว่าหนึ่งร้อยคน

หาสมาชิกสมาชิกต่อมาก็กลายเป็นเหยื่อนะคะ
ให้หลอกมาร่วมลงทุน
แล้วพอเหยื่อเนี่ยโอนเงินเข้ามาซื้อทองเป็นหลักพันล้านบาทค่ะ
ก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมส่งมอบทองคำให้
ไม่ยอมส่งผลตอบแทนกลับไปให้สมาชิกตามเงื่อนไขที่ตัวเองเนี่ยอ้างตั้งแต่ตอนแรก

ตอนนี้ทุกคนก็มามาซื้อทอง เก่งกำไรทองคำแท่งหนึ่งกรัม
ในราคาพิเศษแล้วก็จะขายมันจะมีสิบห้าวันค่ะรอบ
รอบสิบห้ากับรอบยี่สิบหกก็จะขายได้
ราคาก็ตามสมาคมได้กำไรมา

สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ให้ซื้อเพิ่ม
ให้ซื้อเพิ่มในนั้นเลย แล้ว
แล้วพอพอถึงกำหนดก็ไม่จ่ายบ่ายเบียงมาตลอด

แล้วเมื่อวานไปรวบตัวเมียมาได้
ไปพบเอกสารว่าจบดรมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่ปากใจเชื่อหรอก
เพราะนี่อาจจะเป็นใบประกาศปลอม
เพราะต้องการเอาไปสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกลุ่มสมาชิกมาลงทุนกับดร.
ถูกไหมล่ะเพื่อหลอกประชาชน
แล้วพอไปตรวจสอบดรลิเดียก็แสบมากเหมือนกัน
เปลี่ยนชื่อสกุลเนี่ยรวมทั้งรวมทั้งหมดเนี่ยหกชื่อนะ
ทั้งชื่อแล้วก็ชื่อสกุลรวมทั้งหมดหกครั้ง
แล้วมีหมายจับในคดีช่อโกงช่อโกงนับไปนับมาสิบสี่หมายจับ
ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ข่าวนี้นำเสนออยู่บ่อยนะเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายการลงทุนผ่านโลกออนไลน์

ใช่ค่ะแล้วก็ดูข่าวเราข่าวเย็นไทยรัฐด้วยนะ